เรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ค่ะที่จับตามองทั่วโลกนะคะนี่ด้านหลังของเรา
องค์การอนามัยโลกประกาศฝีดาดลิงเป็นภาวะฉุกเฉินอันนี้เพิ่งประกาศออกมาล่าสุดเลย
ทีนี้ก่อนที่จะไปดูองค์การอนามัยโลกดูในบ้านเราก่อนไหม
เคสชายชาวไนเจรียที่ไปเจอว่าเป็นฝีดาดลิงที่ภูเก็ต
แล้วก็หลบหนีมาไปเจอสัญญาณอยู่ที่สะแก้ว
ล่าสุดอยู่ที่กรุงพนมเปญของกัมพูชา
เดี๋ยวให้ไปดูจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้

นี่ค่ะ จังหวะนี้เลยตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวชายชาวไนจีเรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้
แล้วตอนแรกนะมันกลายเป็นข่าวระทึกเลยที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
ว่าไปเจอฝีดาดลิงรายแรกในไทยแล้วที่ภูเก็ต

ไปเจอว่ามีสัญญาณมือถืออยู่ที่สะแก้ว

โน่นเขาไปกรุงพนมเปนของกัมพูชา

ว่ายน้ำไปทางเส้นทางธรรมชาติค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยคุมตัวไว้ได้แล้วที่ห้องเช่าในกรุงพนมเปญ

เดี๋ยวต้องเอาตัวไปที่สถานป้องกันโรค
ที่โรงพยาบาลในกรุงพนมเปนด้วยนะคะ
ทีนี้ทีนี้แนวทางในการคุมตัวชายชาวไนจีเรียต่อไปจะเป็นยังไงทาง
ทางการไทยเองก็ต้องหารือกับทางการกัมพูชานะคะ

ว่ามีคนสัมผัสเสี่ยงสูง

เพราะว่าตอนแรกบ้านเรารายงานมาว่ายังไงนะ๑๔๒คนใช่ไหม

ยังไม่พบว่ามีใครติดเชื้อเพิ่ม
แต่ก็ยังอยู่ในระยะของการต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าต้องเฝ้าระวังภายในยี่สิบเอ็ดวันนั่นเองนะคะ
ส่วนการจะคุมตัวชายชาวไนเจรียคนนี้
เอาไว้ที่กัมพูชาหรือเอาไว้ที่ไทยเนี่ย
เดี๋ยวต้องพิจารณาอย่างรอบครอบนะคะ
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ตรงจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่จังหวัดสะแก้วเนี่ย
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ
แล้วก็หัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
ก็มีการให้เจ้าหน้าที่มาเตรียมอุปกรณ์การช่วยเหลือผู้ป่วย
ต้องดูความพร้อมห้องที่จะแยกผู้ป่วยพร้อมไหม
ตรงชั้นล่างของอาคารตรวจเอกสารเข้าราชอาณาจักร
ด่านตมอรัญญประเทศก็คือเตรียมสถานที่เอาไว้ก่อน

ทีนี้เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อนะคะระหว่างประเทศอรัญญประเทศ
คุณชายยงกุหลาบเนี่ยนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวแบบนี้ว่า

แล้วก็ทางด้านของตมจังหวัดสาแก้วเขาซักซ้อมกันนะ
แล้วก็เตรียมความพร้อมในแผนรองรับเอาไว้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องแยกกักตัวทีมสอบสวนโรคเอง
เป็นภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศแล้วค่ะ
ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศอรัญญประเทศเขาก็เลยมี
กับการตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ให้เข้มงวดในการตรวจคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศแบบเข้มงวดกันเลย ค่ะ ทีนี้ทางด้านพันตำรวจเอกรุ่งทองมนผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะ บอกว่าตอนนี้ทางสาธารณสุขของฝั่งกัมพูชาเอง
เขายังไม่ให้ทางเราเข้าไปใกล้คือยังไม่ใช่แค่เราหรอกค่ะ
ทุกคนแหละไม่ให้เข้าไปใกล้ชายชาวไนเจรียคนนี้
เพราะว่าก็อยู่ระหว่างการตรวจหาเชื้ออีกสักสองสามวัน
กัมพูชาเองเขาอาจจะอนุญาตให้ทางเราทางไทยเนี่ยนะเข้าไปร่วมสอบสวนด้วย
เพราะว่าทางฝั่งไทยเองก็ต้องการสอบสวนค่ะ
จะดูไทม์ไลน์การเดินทางของเขาไง
ป้องกันการแพร่ระบาดของฝีดาดลิงในไทย
แล้วก็มีรายงานจากทางสตมด้วยนะคะว่าตอนนี้
เป็นบุคคลต้องห้ามเข้าประเทศไทย
เป็นบุคคลที่เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม

ไม่รักษามีโอกาสแพร่เชื้อได้ในไทย
คุณคิดดูสิขนาดตรวจมาเจอในบ้านเราแล้ว
โทรไปบอกเขาแล้วเนี่ยเขาก็รู้นะ

แล้วหลังจากนั้นปิดเครื่องติดต่อไม่ได้หายตัวไปเลย
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้เขาหนีการจับกลุ่มตัวนะคะ
ทีนี้ทางบ้านเราล่ะจะรับมือกันอย่างไรคุณผู้ชมคะ
เจ้ากระทรวงอย่างคุณอนุทินชาญวิรากูลนะคะ
แน่นอนว่าก็ออกมาพูดเรื่องนี้แล้ว
มีการประชุมด่วนเลยค่ะ เตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้นะคะ ใช่
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
มีการเรียกประชุมด่วนผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกกรม
และผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ประเด็นหารือกันก็คือการติดตามสถานการณ์โรคฝีดาษลิงค่ะ
ให้ฝีดาดลิงนั้นเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ
คุณอนุทินระบุในที่ประชุมนะคะว่าการตัดสินใจประกาศขององค์การอนามัยโลกเนี่ย
ให้โรคฝีดาดลิงกลายเป็นภาวะฉุกเฉินแบบนี้ก็มีข้อมูลแสดงให้เห็นเพียงพอ
ที่มองว่าจำเป็นต้องประกาศออกมาให้ประเทศสมาชิกได้วางแผนรับมือแล้วก็เฝ้าระวังกันค่ะ
ขณะที่ไทยเองนะคะ หลังจากที่ตรวจพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงนะคะ ชายชาวไนจีเรียคนนี้อยู่ในไทย
อย่างที่เรารู้กันแหละเป็นข่าวไปว่าอยู่ในไทยตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้ว ก็อยู่แบบ overstay ด้วยก็หลบหนีอืม
ก็ต้องมีการให้กรมควบคุมโรคไปลงพื้นที่สอบสวนโรคที่ภูเก็ตคุณ
แต่เรื่องนี้มันก็ต้องมาดูอีกนะคุณณัฐนันท์เพราะ ว่าอะไรอะคือถ้าเกิดอยู่ที่ไทยตุลาหกสี่ ค่ะ อืม
การที่มันจะติดเชื้อการที่จะได้รับเชื้อเอ๊ะมันต้องเกิดขึ้นในบ้านเราหรือเปล่า
นั่นแหละคือสิ่งที่หลายคนสงสัย
คือเขาได้รับเชื้อมาคือเขาคงไม่ได้เอาเชื้อมาจากไนเจรีย
เพราะว่าระยะฟักเชื้อมันน่าจะไม่ได้ยาวเกินจะปีแบบนี้
เพราะอย่างที่เขาบอกว่ามันใช้เวลาในการกักตัวดูตัวเองประมาณสักยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วจริงวีซ่าเจ้าตัวเนี่ยหมดสักประมาณช่วงต้นปี
แต่คุณลองคิดดูว่าอ้าวแล้วเขารับเชื้อจากไหน

ทีนี้ประเทศไทยของเราตอนนี้ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกันนะคะ
ก็ตั้งแต่ที่ทั่วโลกพบผู้ป่วยฝีดาดลิง
ก็มีการให้สถานพยาบาลทุกแห่งคัดกรองผู้ป่วยที่เข้าข่ายต้องสงสัย
ส่งตัวอย่างตรวจเชื้อวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ
ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยเข้าข่ายสงสัยโรค
แต่ว่าพอตรวจแล้วไม่ได้พบว่าเป็นโรคนะคะ
จนกระทั่งมาเจอชายชาวไนเจรียคนนี้
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะมันก็มีกลุ่มคนที่
อย่างบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
ก็ยังไม่ได้พบว่ามีอาการอะไรยังไง
แต่ว่าเขาบอกว่ามีอยู่หกรายเหมือนกันนะ
ที่เหมือนมีไข้เจ็บคอส่งผลตรวจแล้วห้าคนไม่ได้พบนะคะ
ก็ส่วนอีกคนเนี่ยมีการเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว
สถานการณ์ระดับโลกตอนนี้นี่คือติดเชื้อประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ห้า รายอยู่ในแอฟริกาทั้งนั้นนะคะ
เดี๋ยวตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราต้องจับตามองเรื่องฝีดาดลิงกันต่อค่ะ